ก็เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
ได้เข้าไปประชุมนะ

ผลิตภัณฑ์ต่างทางทีวี

สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

โดยมีพลโทพีรพงศ์มานกิจ

นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธช.

มีข้อสรุปเบื้องต้นออกมาแบบนี้คุณ

จะต้องไปทำหน้าที่ประจำการอยู่ที่ศูนย์ตรวจสอบเนื้อหาวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์

ธรรมดาเป็นหน้าที่ของกศธชในการตรวจสอบ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ออยต้องมาประจำอยู่ที่ศูนย์นี้
เพื่อดำเนินการตรวจสอบโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางที่ไม่ผ่านออย.
และไม่ได้รับอนุญาตโฆษณาผ่านทางสถานีโทรทัศน์
หากพบว่ามีโฆษณาใดที่ผิดกฎหมาย

เพื่อให้เลขาธิการกสทชมีคำสั่งระงับโฆษณานั้นทันทีนั่นเองนะครับ
ขณะที่นายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทย
ว่ากรณีเครื่องสำอางเมจิกสกินที่เกิดขึ้น
เป็นเพียงเพราะว่าผู้ประกอบการส่วนน้อยหรือว่าร้อยละหนึ่งที่กระทำผิด
ไม่ถือว่าส่งผลต่อภาพลักษณ์เครื่องสำอางไทย
แต่การกระทำดังกล่าวส่งผลให้ภาครัฐเข้มงวดในการตรวจสอบมาตรฐาน

ทำให้ผู้ประกอบการรายอื่นมีความยุ่งยากในขั้นตอนการผลิตตามไปด้วยครับ
ฟังเสียงของทางสมาคมเขาหน่อยนะฮะ
เพราะว่าถ้าหากคุณยิ่งทำไม่ดี
กฎระเบียบมันก็จะยากขึ้นยากขึ้น
คุณก็จะต้องอยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ
แล้วมันส่งผลกระทบคนที่ทำดีด้วย
เพราะคุณทำไม่ดีปั๊บกฎหมายมันเข้มขึ้นเข้มขึ้น
คุณเองก็ลำบากแต่คนทำดีก็ลำบากไปด้วยเหมือนกัน นะครับ
ผู้ประกอบการโรงงานรับจ้างผลิตเครื่องสำอาง
เขายืนยันว่าธุรกิจเครื่องสำอางยังคงขยายต่อเนื่อง
แม้จะมีกระแสข่าวแง่ลบเกิดขึ้นเป็นระยะ
เพียงลูกค้ารายใหม่ที่มักสอบถามข้อมูลมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของการจดแจ้งออยเท่านั้นนะครับ
อันนั้นเขาบอกว่าคนทำผิดถือว่าเป็นส่วนน้อย
แต่คนทำถูกต้องมีเยอะนะฮะดังนั้นจึงเชื่อมั่นได้